แต่ทีนี้มาดูวินาทีเฉียดตายของเจ้ากู้ไก่ตัวแสบตัวนี้กันหน่อยนะคะ
ใครดูใครเห็นก็ต้องเป็นลุ้นล่ะค่ะ
เพราะมันชอบไปเดินแคทวอล์กชอบเดินโชว์ตัวตามที่ต่าง
แต่บังเอิญบังเอิญมันไปเดินบนเจ้าตัวนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ
ไก่ตัวนี้มันไม่รู้เหรอ มันก็คงเห็นอยู่

ว่าเวลาเขาเลี้ยงจราเข้เขาเลี้ยงด้วยเนื้อไก่สดนะ

จราเข้มันไม่กินไก่ที่มีขน
จะบ้าแล้วมันก็กินหมดแหละ

เนี่ยคุณผู้ชมไก่กับเขาเรียกว่าไง
ลิเกเตอร์หรือว่าจราเข้ตีนเป็ด

เจ้าไก่มันก็ไม่รู้อีโน่อีเหน่แล้วเนอะ
มันก็คงคิดว่ามันเดินอยู่บนที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ
แต่ว่าพอมาถึงส่วนปลายปากเท่านั้น
กระโดดลงปุ๊บเจ้าอัลลิเกเตอร์อ้าปากทันที
โอ้โหนี่มันก็สะดุ้งหยงตกอกตกใจ
เกือบจะไปเป็นไก่ในสวรรค์ซะแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม ตกใจแทนมันเหมือนกันนะ นะ
แต่ทำไมทีนี้ต้องมาพูดถึงไอ้เจ้าตัวนี้บ้างมันเหมือนเป็นจราเข้หรือเปล่าหรือยังไง
คุณบอกว่าเป็นจราเข้ตีนเป็ด มันเป็น alligator
ค่ะมันต่างกันนะคะมันต่างกัน
คือจราเข้เนี่ยนะฟันล่างเวลาที่มันหุบปากมันงับปากเนี่ยนะคะ
มันก็จะแตกต่างกันนะคะฟันด้านบนและด้านล่างเนี่ยจะคล่อมกันอย่างชัดเจน
มันเป็นซี่ขึ้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันงับลงไปเป็นซี่พอดี
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นออลิเกเตอร์หรือว่าจระเข้ตีนเป็ดเนี่ยจะฟันจะเล็กกว่า
แล้วก็เมื่อเวลามันงับเนี่ยฟันทั้งหมดมันก็จะซ้อนกันสนิทพอดี
เห็นภาพเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
ส่วนผิวหนังบ้างนะคะจราเข้จะมีหัวเป็นรูปตัววีลำตัวสีเหลืองอมเทา
ส่วนอลิเกเตอร์จะเป็นรูปตัวอยู่

เอาจริงนะถ้าเจอตอนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่า alligator หรือจระเข้ก็คือวิ่งอะ ไม่
ก็จริงอยู่มันคล้ายกันแต่ว่าถ้าเราสังเกตจริงเมื่อกี้จราเข้ปากมันจะแหลมกว่า
ตัวแอลลิเกเตอร์มันจะดูแบบอ้วนท้วมแบนกว่า
ก็เป็นเกร็ดเล็กกันน้อยแหละเหมือนที่คุณชนะเคยพูดบ่อยแหละ
ถ้าเจองูไม่ต้องไปดูหรอกวันเพศอะไรใช่ไหมแล้วก็หนีไป
แต่ถ้าดูเป็นความรู้เราก็จะแบบเออเรียกถูกแยกแยะได้ เรียกจระเข้หมดเลย
เห็นหน้าแบบนี้จราเข้หมดเลยเล็กกว่านี้ก็คือ ตัวเงินตัวทอง
เรียกอยู่สองอย่างนะคะคุณผู้ชม